เอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับก็ขอให้ทางด้านของพักการเมืองหยุดชี้นำประชาชนเรื่องของการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
กลาโหมเดินทางไปประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนรัสเซีย
อย่างไม่เป็นทางการระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมษายนที่กรุงมอสโก สหพันธรัฐรัสเซียครับ
ในวาระการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ครบรอบ ยี่สิบ ปีอาเซียนรัสเซีย
โดยพลเอกประวิทย์กล่าวถึงการลงประชามติที่สองพักการเมืองใหญ่
แสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนถึงเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญว่า
เป็นเรื่องของบุคคลว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูล
แต่ไม่ให้มีการโฆษณายกป้ายสนับสนุนหรือไม่สนับสนุน
เพราะการปล่อยให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินต้องเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับ
และคณะกรรมธิการร่างรัฐธรรมนูลเองจะเป็นผู้อธิบายกับประชาชน
ส่วนท่าทีของแต่ละพักก็ขอให้หยุดชี้นำประชาชนเพราะมีกฎหมายควบคุมอยู่
และไม่ควรจะเรียกร้องให้ต่างชาติมาสังเกตการการลงประชามติเพราะไม่ใช่การเลือกตั้ง
ยืนยันการลงประชามติจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ
พลเอกประวิทย์ยังกล่าวถึงกรณีที่มีการเรียกร้องขอดูหลักฐานการจ้างล็อบบี้ยิสต์ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่า
นายกรัฐมนตรีพูดตามเอกสารหลักฐานจากต่างประเทศที่ออกมาไม่ได้คิดเองพูดเอง
และการที่ท่านนายกเอ่ยชื่อนายทักษิณเชื่อว่าจะไม่ทำให้บรรยากาศการเมืองส่อเค้ารุนแรงมากขึ้นครับ